คุณผู้ชมครับ หลวงตาอายุเจ็ดสิบสี่เอาปืนยิงหลวงลุงอายุห้าสิบเจ็ด
พระวัดเดียวกันสาเหตุก็คือกระทบกระทั่งกันระหว่างฉันเพลครับ
แล้วก็รอหองระแหงกันมานานแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวัดราชสามัคคีครับ
บ้านหนองกรุงศรีตำบลอุทัยสวรรค์จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ผู้ก่อเหตุคือพระวันดีเพียภูเขียวอายุเจ็ดสิบสี่
ท่านก็เป็นพระลูกวัดนะใช้ปืนลูกโม่กระหน่ำยิง
พระวีรพงศ์อาสานามอายุห้าสิบเจ็ดปี

ได้รับบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนากลางครับ
มีแผลถูกยิงที่สะโพกแล้วก็ขาหนีบ
อาการปลอดภัยแล้วนะครับเหตุเกิดเมื่อวานนี้
หลังก่อเหตุพระวันดีก็นั่งรอมอบตัวที่กุฏินะครับ
แล้วก็เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุมอบให้เจ้าหน้าที่
โดยสารภาพว่าท่านก่อเหตุจริงนะครับ
ปืนเป็นของพี่ชายที่เอามาเก็บรักษาไว้กว่ายี่สิบปีแล้ว
วันเกิดเหตุกระทบกระทั่งกันขณะฉันเพลครับ
คือถูกดันอาศนะใส่ก็เลยมองหน้า
ก็เลยถามว่ามองทำไมนะครับ
พอกลับมาถึงกุฏิเห็นพระวีรพงศ์เนี่ยเดินมาใกล้
โอ้โหก็เอาปืนยิงหมดโม่เลยครับหกนัดครับ
แต่กระสุนมันเก่าฮะด้านไปหนึ่งนัดครับ
อาสนะมันก็ใกล้กันน้ำ
ที่มันแคบ ที่มันแคบ

เออใส่ปูปูเพียงออกมา

เดี๋ยวนี้เลย นี่ล่ะ

ครับ หลวงตายืนอยู่พี่ที่ยิ่งอยู่พี่
จากนั้น
นะครับตำรวจนำตัวพระวันดีไปลาศิกขาครับ

แล้วก็คุมตัวไปสอบสวนต่อที่สพนากลางเบื้องต้นนะครับ
นายวดีรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
พระครูอดิสัยกิจจานุวัฒน์นะครับ

อดีตพระวันดีเนี่ยบวชจำพรรษาอยู่ที่วัดมาห้าปีแล้ว
ส่วนพระวีรพงศ์เนี่ยเพิ่งจะมาอยู่เมื่อเดือนมกราคมนะครับ

แล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ด้วยกันสักสี่เดือนได้
พระวีรพงศ์แม้ว่าจะอายุน้อยกว่า

ระหองระแหงกันนี่ท่านเจ้าวาดยังรู้เลย
เนื่องจากอดีตพระวันดีเนี่ยถือว่าตัวท่านอายุมากกว่านะครับ
อยู่วัดมานานส่วนพระวิรพงศ์ก็ถือว่าพรรษาแก่กว่า
นะครับก็มีการแย่งชิงที่นั่งกันในพิธีต่างกันเป็นประจำนะครับ
เคยบอกให้เลิกแล้วต่อกันนะครับอย่าไปยึดติดกับศักดิ์ศรีตำแหน่ง